เอาเม็ดอ้น
ของเจ ไม่เดี๋ยวก็ไปใกล้หน่อยก็ได้
เอามีมอสขอบคุณเจ๊ไม่เดี๋ยวก็ไปใกล้หน่อยไม่ได้

อืม